แล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนบ้านเนี่ย
ถึงเอาเลเซอร์มันมีเลเซอร์พวกไฟส่องใช่ไหม

ส่องเข้าไปในบ้านของคนคนหนึ่งอยู่ได้

บ้านนี้เขาแสบตาแล้วเขาสงสัยว่าส่องเข้ามาทำไม
ไม่ได้เกิดครั้งเดียวเกิดหลายครั้งแล้ว

แล้วผู้หญิงเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งในบ้านมีแต่

ไม่ไม่อะแล้วจะส่งทำไมมันไม่
อะไรเลย
ทำไมอะ แล้วจะทำไมอะ

เถียงกันไปกันมาจากเลเซอร์เนี่ยคุณ

แล้วคุณผู้ชมดูสิเป็นคุณผู้ชมดึกดื่นแบบนี้แสบตาไหมล่ะ

ก็เลยออกไปทวงถามถามว่าทำไมถึงเอามาส่องกันแบบนี้
จนเกิดเป็นเหตุทะเลาะวิวาสผู้หญิงถูกทำร้ายนะฮะ
เป็นเหตุการณ์กลางดึกของ ยี่สิบเก้า มีนาคมแล้วล่ะ
แต่ว่าคลิปเนี่ยเพิ่งเอามาโพสต์กันไว้นะครับ
เกิดขึ้นในชุมชนอาภาพรคลองสิบสามหมู่หก
ตำบลบึงน้ำรักที่จังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

ว่าทั้งไฟเลเซอร์ส่องจนเจ้าของบ้านก็คือนางสาว
อริสาอยู่มาอายุสี่สิบห้าปีเนี่ยนะฮะ
แสบตาเธอก็ไปทวงถามออกไปพร้อมเด็กเหล่านี้
สักพักหนึ่งไปถามถึงหน้าบ้านนู้น
ก็ถูกทำร้ายร่างกายบานปลายกัน
จนกระทั่งเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าเธอถูกภรรยาของเพื่อนบ้าน

ก่อนที่ฝ่ายนั้นจะเรียกสามีมาช่วย
แต่ไม่ใช่ช่วยห้ามนะคุณนะโอ้โห
ห้ามไปห้ามมาเธอถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้แหละครับ

เป็นเหตุการณ์ที่สรุปแล้วนะฮะ
นางสาวอริสาบาดเจ็บ
เพราะถูกเพื่อนบ้านรุมทำร้าย
จนเธอลงไปกองกับพื้นเลยนะ

ตอนแรกเด็กวิ่งเข้าบ้านก็ออกมาดูนะ

เพราะว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกันต่อหน้าเด็กเลยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนางสาวอริสา
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้บาดเจ็บนะครับ
เธอก็เปิดใจเปิดอกกับทีมข่าวของเราเลย
บอกว่าโอ้โหเธอสุดช้ำเหลือเกิน
กับการที่ถูกเพื่อนบ้านทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
ทำไมเดี๋ยวกล้องเราพัง เขาก็บอกจะส่องทำไมไฟกล้องเราอะมันส่องไปที่เขาไฟถนนยังยังสว่างกว่าไฟกล้องเลย เขาก็ขึ้น
เพื่อนกูเขาก็ลุมด่ากันกับเราเราคนเดียว
อยู่กับเด็กเนี่ยเด็กเล็กเลยนะผู้หญิงพอเสร็จปุ๊บเราเผลอไง เขาก็กระชากลากเราไปเลย แล้วก็ทุบหน้าเรากัดเราผู้ชายค่ะตัวใหญ่ๆ คือเขาก็ชากเราหงายหลังเลยเลยเนี่ย

อ่าเนี่ยเธอเล่าให้ฟังนะฮะ
ปัญหามาจากกล้องวงจรปิดของบ้านเรา

ฝ่ายนู้นเขาบอกว่าไฟจากกล้องไปส่องไปส่องตาเขา
เขาก็เลยเอาเลเซอร์ส่องกล้องวงจรปิดของเรา
ก็คือเพื่อให้รู้บ้างว่าแบบนี้มันรำคาญนะ

ไปฟังฝ่ายเพื่อนบ้านคู่กรณีบ้าง
เพื่อนบ้านคู่กรณีบอกว่าก็ไปคุยกับผู้บาดเจ็บแล้วเหมือนกัน
ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษไปแล้วนะ
การใช้กำลังป้องกันการใช้กำลังเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าฝ่ายของผู้บาดเจ็บก็กระชากคอภรรยาของเขาก่อน
ทำให้ภรรยาของเขาหายใจไม่ออกเหมือนกัน

แต่ทีนี้เราก็กลับมาถามฝั่งผู้บาดเจ็บคือนางสาวอริสาอีกครั้งหนึ่ง

วันนี้ก็ยังอยู่กันอย่างหวาดระแวงเหมือนกัน

เพื่อนบ้านฝั่งคู่กรณีก็หาเรื่องทะเลาะกับเธอเรื่อยมานะฮะ

แต่ตำรวจก็บอกว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส

ทีนี้อาจจะมีการเรียกเพื่อนบ้านคู่กรณีมาไก่เกลี่ยกัน
โดยมีตำรวจเป็นคนกลางคุณ
ไกลเกลี่ยเดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
เพราะถึงขนาดรุนแรงทำร้ายร่างกายกันแล้วแบบนี้